คือทำไมมันกลายเป็นรักต้องฆ่าไปได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่ค่ะ
เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นเช้าวันก่อนนี้เองนะคะ
เกิดขึ้นข้างโรงเรียนสุวรรณวงศ์ถนนประชาธิปัตย
เทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
มีผู้หญิงคนนึงเธอเนี่ยเป็นม่ายสาวลูกสองประกอบกิจการแผงขายผลไม้ในอำเภอหาดใหญ่กับครอบครัวค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวเตชิตากริจวัยพักอายุ ยี่สิบสี่ ปีหรือมายนะคะ
เธอเนี่ยขับรถไปส่งลูกทั้งสองคนวัยห้าขวบกับเจ็ดขวบที่โรงเรียน
แล้วปรากฏว่าถูกยิงหน้าโรงเรียนเลยค่ะ
ถูกยิงเข้าหน้าอกซ้ายราวนมซ้ายแล้วก็แขนรวมสามนัด
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตเพราะว่าอาการสาหัสมาก
จากนั้นไม่นานผู้ก่อเหตุก็เข้ามามอบตัว
ผู้ก่อเหตุก็คือนายธนพัฒน์ชัยถาวรวัยยี่สิบหกปีหรือปอนแฟนหนุ่มของเธอเองค่ะ
เขาสารภาพแต่โดยดีนะคะว่าเขาแค้นแล้วก็หึงแฟน
ที่แฟนบอกเลิกเขาแล้วไปคบกับชายหนุ่มคนใหม่
เขาตามง้อขอคืนดีมาตลอดหนึ่งเดือนแต่แฟนก็ไม่ยอมใจอ่อนง้อไม่สำเร็จ
สิงหาคมที่ผ่านมาเขาเพิ่งจะได้รับของขวัญวันเกิดจากแฟนเอง
ก็ไม่คิดว่าจะถูกตัดสัมพันธ์ที่คบหากันมาเกือบสี่ปี
ตั้งใจว่าจะนำของขวัญวันเกิดมาคืนด้วยนะวันเกิดเหตุ
ก็มาดักรออยู่ราวครึ่งชั่วโมงพยายามจะง้อพยายามจะคุย
พยายามจะปรับความเข้าใจแต่ฝ่ายหญิงก็ยังคงปฏิเสธเขา
เขาทำใจไม่ได้เลยตัดสินใจควักปืนออกมาแล้วยิงเข้าไปสามนัด
เหตุการณ์นี้ค่ะพอเกิดเป็นข่าวปุ๊บมันก็ดัง
สื่อสังคมออนไลน์และโซเชียลที่รู้จักบุคคลทั้งสอง
ก็ออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะกับฝ่ายหญิงที่ต้องมาตายแถมยังมีลูกอีกสองคน

ทีนี้มีคนเข้าไปส่องเฟซบุ๊คของคนร้าย

เขาบอกว่าโอ้โหในเฟซบุ๊กเนี่ยส่งสัญญาณว่าจะก่อเหตุเต็มไปหมดเลย

เป็นสัญญาณความแค้นที่ถูกแฟนสาวเริ่มตีตัวออกห่างตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ
นายธนพัฒน์คนนี้เนี่ยโพสต์สเตตัสในเฟซบุ๊คของตัวเองนะคะ
อย่างเช่นขออนุญาตอ่านตามที่เขาพูดนะคุณผู้ชมอาจจะมีคำหยาบคาย
เขาบอกว่ากูไม่โอเคกับเรื่องที่เข้ามา
แต่ที่กูมีแรงตื่นขึ้นมาเพราะแรงแค้น
ปีหน้าตามกูมาอีกนะ หรือสเตตัสอีกอันหนึ่งนะคะ
กูจะจองล้างจองผลาญทุกชาติไปกูให้สัญญา
อีกอันหนึ่งเขียนอีกบอกว่าทุกอย่างมันไม่มีสัญญาณเตือน
สิ่งที่กูเจอก็เหมือนกัน
แล้วคือเวลาโพสต์สเตตัสอะไรแบบนี้

เขาก็ไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า
สิบปีก็ไม่หายครับจะหายก็ต่อเมื่อเขาหมดลม
คือมันเหมือนเป็นเจตนาที่ชัดเจนมาก

จองล้างจองผลาญทุกชาติ
มีแรงแค้นเลยตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้

จะหายก็ต่อเมื่อเขาหมดลม

หมดลมในที่นี้คืออะไรก็คือตายถูกไหมคะ ซึ่งหลังจากที่เข้ามามอบตัวแล้วเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหานายธนพัฒน์ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและมีอา

จะถือเป็นเจตนาได้หรือเปล่า

ว่าเขามีการเตรียมการมาอยู่แล้วนะครับ